เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการจุดประกายไอเดียให้กับคุณผู้ชมละกันค่ะ
พาไปดูธุรกิจตุ๊กตาแฮนดเมดที่เขาเอามาทำเป็นของชำรวยก็ได้นะคะ
เน้นเป็นของตกแต่งก็ได้เป็นของเล่นก็ได้
แล้วก็ส่งออกประเทศแถบยุโรปเนี่ยสร้างรายได้ให้ปีหนึ่งนี่เป็น สิบ ล้านเหมือนกันนะคะ
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ

น่ารักอย่างสิงโต เต่า ยีราฟ หนอน และนกฮูกสีสันสดใส
ถูกจัดวางโชว์ไว้ในอาณาจักรตุ๊กตา
ดำเนินธุรกิจขายส่งตุ๊กตาแฮนดเมดมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ

เป็นทั้งของเล่นของตกแต่งและของชำรวย
ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการไปเดินเที่ยวที่ตลาดนัดสวนจตุจักร
แล้วเห็นว่าตุ๊กตาทรายกำลังได้รับความนิยม
ถือเป็นก้าวแรกที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจนี้
ด้วยการซื้อมาขายและก็ขายดี
ทำให้ธุรกิจผลิตตุ๊กตาแฮนดเมสได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ
ตอนนั้นนะเขามีเราไปซื้อพวกตุ๊กตาทรายก่อน
นะคะเราซื้อตุ๊กตาทรายแล้วเราก็ไปเปิดร้านที่สวนจตุจักร
พอหลังจากนั้นเราก็ซื้อมาขายไป
ก็มีลูกค้าเริ่มมีมากขึ้นใช่ไหมคะ

ตอนนั้นเป็นทรายอย่างเดียว ลูกค้าก็บอกทำไมยูไม่ทำเป็นใส่ใยสังเคราะห์ด้วย
เราก็เลยคิดว่านั้นเราก็คงต้องเริ่มทำจริง ๆ จังๆ
ก็เลยลาออกจากงานมาค่ะ

เริ่มแรกรัติกรผลิตตุ๊กตาทรายเพียงสามแบบ

แต่ด้วยความที่ลูกค้าถามหาแบบใหม่อยู่เสมอ

จึงต้องผลิตแบบใหม่เพิ่ม สองถึงสาม ลาย
ให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า
พร้อมเพิ่มสินค้าแบบใหม่ให้มากขึ้น

เสื้อยืดพวงกุญแจและตุ๊กตาสปริง
ตุ๊กตาสปริงหลากหลายสีสันกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบนี้ค่ะ

มียอดสั่งซื้อมากถึงร้อยละห้าสิบของสินค้าทั้งหมดนะคะ
ด้วยรูปแบบที่ไม่เหมือนตุ๊กตาทั่วไป
เพราะว่าใช้สปริงเข้ามาเพิ่มลูกเล่นให้กับตุ๊กตาค่ะ
สามารถดึงดูดลูกค้าในการสั่งซื้อได้เป็นอย่างดีค่ะ

ด้วยค่าจ้างที่สูงแต่ก็ยอมแลก

จะเป็นจุดแข็งและช่วยดึงดูดลูกค้าได้

ไปออกงานแสดงโชว์สินค้าที่ต่างประเทศได้สำเร็จ
เช่นประเทศเยอรมนีฮ่องกงและสหรัฐอเมริกา

แต่ว่าถ้าเราดีไซน์ไม่ได้แล้วเนี่ย
ตลาดเราก็จะไม่โตถูกไหมคะ

มีสินค้าอะไรใหม่ ๆ หรือเปล่า
พอจ้างดีไซเนอร์มาเขาก็ออกแบบ

พอถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
เราน่าจะไปออกแสดงสินค้าที่ต่างประเทศ

ดีไซน์ได้มาตรฐานสีสันสดใส
ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ไปจนถึง แปดร้อย บาท
และต้องผ่านมาตรฐานส่งออกของยุโรป

จะส่งออกไปยุโรปถึงร้อยละหกสิบ
และภายในประเทศร้อยละสี่สิบค่ะ

แต่ปัญหาที่รัติกรกำลังเผชิญอยู่
คือเรื่องแรงงานฝีมือที่ขาดแคลนค่ะ
ปัญหาหลักๆณตอนนี้ปัญหาหลักใหญ่ก็คือแรงงานแล้วค่ะ
ตอนนี้แรงงานเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักใหญ่มากเลย
เพราะว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยเป็นงานฝีมือค่ะ

เพราะฉะนั้นคนเนี่ยต้องมีใจรักทางนี้เลย
ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามหาแรงงานข้างนอกด้วย

เพราะว่าไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหนัก ใช่ไหมคะ
เราก็จะหาเหมือนกับแม่บ้านอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะไปสอนนะคะไปสอนแล้วก็
สอนให้เขาทำให้ได้มาตรฐานเหมือนกับที่ในโรงงานทำค่ะ
ก็ช่วยได้ค่ะตอนนี้เราก็มีกลุ่มแม่บ้านอยู่หลายกลุ่ม
ซึ่งสามารถมาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ค่ะ
ทุกวันนี้กำลังการผลิตอยู่ที่ สามหมื่น ตัวต่อเดือน
สร้างรายได้สิบกว่าล้านบาทต่อปี

คอยให้คำปรึกษาแนวทางการทำธุรกิจ
แล้วเราก็ไปปรึกษาแบงค์กรุงเทพ
เพราะว่าตอนนั้นเราเราใช้ธนาคารกรุงเทพอยู่
ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง
ต้องมีไปเปิดบัญชียังไงใช่ไหมคะ
เปิด เอ่อ ทำโอดียังไงต้องทำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีลูกค้าจากต่างประเทศเริ่มโอนเงิน

แบงก์กรุงเทพก็จะแนะนำว่าให้ทำยังไงบอกลูกค้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับสิ่งที่ยังเป็
คือเรื่องลูกค้าต่างประเทศที่ค้าขายกันมานานขอโอนเงินครั้งเดียวเมื่อได้รับสินค้า

ทำให้บางครั้งไม่มีเงินชำระหนี้ธนาคาร

ผู้เชี่ยวชาญของเรามีคำแนะนำค่ะ
เรื่องข้อควรระวังนะฮะที่ผมจะขอแนะนำเนี่ย
คือว่าไม่ว่าจะดีลกับประเทศไหนก็แล้วแต่
สัญญาต้องแน่นนะครับ
คนไทยเรามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือติดเรื่องการเกรงใจ
ยิ่งเป็นลูกค้าที่ค้าขายกันมานานเนี่ย
เขาขอมาว่าเช่นส่งของมาก่อนนะ ค่อยโอนเงิน ขอยืด credit term นะครับตรงนี้เนี่ยคนไทยจะปฏิเสธไม่ค่อยเก่งนะครับมันเป็นทั้งเสน่ห์ทั้ง
เป็นข้อที่ต้องระวังของคนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำสัญญาต่างๆเนี่ยขอให้ตามยึดตาม paper หรือสัญญาที่เซ็นเป็นหลัก
ลองคุยกับทางธนาคารกรุงเทพ
ที่เป็นธนาคารที่มีประสบการณ์

ช่วยควบคู่กับการส่งสินค้าออกนอกประเทศอยู่แล้ว
ตรงนี้เนี่ย ลองถามดูว่า
ทางธนาคารเนี่ยมี partner ที่สามารถ

ส่งสินค้าไปแล้วมีใครที่ช่วยเอื้อเฟื้อหรือเปล่า

ตรงนี้ถ้าเป็นสถาบันการเงินอย่างธนาคารกรุงเทพ
จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยคำแนะนำอยู่แล้ว

ที่มีดีไซน์สวยงามและแปลกใหม่
เพื่อให้ขายในราคาที่แพงขึ้นไป
เพราะหวังจะลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
พร้อมจะจำหน่ายสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ให้มากขึ้น
เพื่อจับกลุ่มลูกค้ารายย่อย
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน